ทำงานเก่งมากจริงค่ะนั่นก็คือสายฟ้าพายุสุดหล่อนั่นเองคุณผู้ชม
ต้นเรื่องก็มาจากคุณแม่เนี่ยคุณแม่ชมพู่ค่ะ
เขาออกมารีวิวก่อนเลยนี่ภาพนี้เลยนะคะ
คุณแม่ชมนะคะมาในลุคเสื้อแบบโอเวอร์ไซต์แบบหลวมนี่แหละค่ะ
ยืนโพสต์แบบสะบัดผมเผลอค่ะ
มีเครื่องประดับนิดหน่อยให้เข้าชุดค่ะ
ปรากฏว่าไหนแล้วแบรนด์เขาก็ส่งมาให้แม่แล้วใช่ไหมคะ

ส่งให้ลูกหน่อยนี่แม่ชมก็เลยขอความร่วมมือจากพี่สายวิพา
ช่วยรีวิวกันหน่อยนี่ไงในแบบน่ารักนะดูดิ
แจ๊คแต่คุณแม่เขาน่ารักมากเลยไหมเขาใช้คำว่าอะไรนะ
รบกวนลูกรีวิวให้แม่หน่อยครับ

สีเขียวสดใสแบบไทยรัฐเลย
ดูท่าทางจะเป็นในแบบโอ้โหแบบแอคติ้งได้นะดูดิ

เห็นแล้วก็บอกโอ้โหคุณผู้ชมแม่ก็แบบว่าสแนปเก็บเอาไว้เลยล่ะค่ะ
ต่อกันที่พี่พาดีกว่าพี่พายุยังไงอะเออยังไงอยู่ไหนคุณผู้ชม

หน้าม้าแต่งนิดนึงเต๋อด้วย
นี่คุณผู้ชมน่ารักจริงค่ะ
จัดได้โอ้โหเรียกว่าเป็นป้องเลยนะคะ
เอียงคอนิดแบบนี้ดูสิดูสายตาอินเนอร์
มุนอบอุ่นมากนะคะโดยเฉพาะท่าเท้าเอวนะคะ
ไม่รู้คือเท้าไม่รู้อยู่ตรงไหนเอวอยู่ตรงไหนเนี่ย
เออนะคะเอาเป็นว่าโดยรวมแล้วน่ารักนะคะ
ภาพรวมการรีวิวครั้งนี้นะคะดิฉันให้เต็มสิบเลยค่ะ
เดี๋ยวกางเกงบ้านนี้เขาใส่แบบเหมือนกันเป๊ะเลยนะคะ
เป็นกางเกง หลวมๆนะคะส่วนลีลาของพี่สายพี่พาเนี่ย
ต้องบอกนะคะนี่คือการรีวิวเสื้อผ้านะคะ
คือดิฉันนึกว่ามาตีรังกาเล่นนอกบ้านนะคะ
สื่อถึงว่าเสื้อผ้าเขาใส่สบายอะไรอย่างนี้
เอาเป็นว่าน่ารักทั้งครอบครัวเลยนะคะ
อนาคตเนี่ยพี่ได้สัมภาษณ์แน่นอนพี่สายพี่พานะคะ
ฮอตจริง น่ารักจริงนะ